โทษประชาชนนะครับ ผมก็ไม่อยากทำหรอก อยากจะบอกอะไรกับผู้ตายเป็นครั้งสุดท้ายไหมเจ
นี่คือคำรับสารภาพและเป็นคำกล่าวของโทษของนายดนุสรนุ่มเจริญนะคะ
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาก่อเหตุยิงอดีตภรรยาตัวเองเสียชีวิต

ตำรวจทำงานประมาณสิบหกชั่วโมงไปควบคุมตัวได้ล่ะ
จากที่เขาก่อเหตุปุ๊บเขาขี่รถจักรยานยนต์หนีไปบ้านเกิดเลย
ที่จังหวัดเพชรชบุรีเนี่ยนะคะตำรวจควบคุมตัวได้
สิ่งที่ต้องทำต่อไปเอามาสอบสวนเพิ่มเติมนะคะ

และหลังจากที่สอบสวนไปได้บางส่วนแล้ว
นำตัวออกมาโอ้โหคุณนักข่าวก็

ทัพนักข่าวรออยู่รอจ่อไมค์ถามคำถาม
ให้คุณผู้ชมฟังคำถามและฟังคำตอบเขาอีกครั้งค่ะ
เจจนตอนนี้จะอยากพูดอะไรบ้างระวังไม่โดนเขาค่ะ
ใจจะทำไปไปอย่างนั้นนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีอะไรอยากจะบอกกับครอบครัวผู้ตายไหมฮะเจ
ผมขอโทษประชาชนนะครับ ผมก็ไม่อยาก

พูดไปร้องไห้ไปสะอึกสะอื้นไป
คุณผู้ชมจะเห็นสีหน้าของเขาเนี่ยนะคะ
หมวกผ่านหน้ากากอนามัย
คือหน้าเขาร้องไห้จนหน้าเขาเป็นสีแดงเนี่ยนะคะ
ส่วนคำพูดของเขาขอโทษประชาชน
ไม่ได้อยากทำแบบนี้ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ก็จะไม่ทำ
แต่มันย้อนกลับไปไม่ได้เนี่ยนะคะ
สำหรับบรรยากาศที่สนพญาไทย
จากควบคุมตัวได้และกองทัพนักข่าวก็ไปรอแบบนี้แล้วนะคะ
แม่ของผู้ต้องหาเดินทางมาติดตามคดีด้วย
แล้วมาพร้อมกับแฟนใหม่ของผู้ต้องหา

แม่เนี่ยสวมหมวกสีแดงนะแต่แฟนใหม่เนี่ยสวมหมวกสีดำนะคะ

ทั้งสองคนผู้หญิงสองคนนี้

สาเหตุที่คนร้ายลงมือค่อนข้างมีความชัดเจนแล้ว

ที่ผู้ตายไปคบหากับชายอื่น
จนทำให้ผู้ต้องหาเกิดความยั้งคิด
ในขณะที่วันนี้นะคะจะนำตัวนายดานุสรไปฝากขังสารอาญารัชดาค่ะ
ค่ะนี่นะเป็นเหตุการณ์เลิกราไม่เลิกรัก
พิษรักแรงหึงทั้งที่หย่ากันแล้วก็ยังตามมายิงเขาเนี่ยนะคะ
ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูฝ่ายหญิงกันหน่อย

เมื่อวานนี้ค่ะครอบครัวก็เดินทางมานะคะ
มารับศพฝ่ายหญิงก็คือคุณตายหรือนางสาว
ปียนุชชัดไทยอายุยี่สิบแปดปี
ที่ถูกนายเจยิงจนกระทั่งเสียชีวิต
แน่นอนนะคะว่าบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
ทุกคนร้องไห้ทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เป็นเหตุการณ์ที่ไม่ได้มีใครคาดคิดมาก่อนนะคะ
โดยเฉพาะหัวอกคนเป็นแม่
นี่คือบรรยากาศตอนที่ครอบครัวไปรับศพ
คุณตายที่แผนกนิติเวชโรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ
คุณผู้ชมทีมข่าวก็พยายามสอบถามนะคะมีจังหวะหนึ่งเนี่ยสอบถามว่าเอ๊ะ
ก็คือสอบถามญาติของคุณตายเนี่ยว่าที่ผู้ต้องหาเนี่ยก่อเหตุแบบนี้เป็นเพราะว่ารักมาก
ก็เลยแค้นมากหรือเปล่าหึงหวงฝ่ายผู้หญิงที่ฝ่ายผู้หญิงเนี่ยอาจจะไปมีแฟนใหม่
มีผู้หญิงคนนี้ค่ะชื่อว่าคุณนารีรัตน์ตอบสวนกลับมาทันควันเลยค่ะบอกว่าไม่จริง
ไม่เป็นความจริงเพราะเพราะอะไรเพราะว่าถ้ารักน้องสาวตนจริงเนี่ย ทำไมล่ะ
ทำไมคุณนั่นแหละเป็นคนที่ไปมีไปมีชู้ก่อนพูดง่ายไปมีหญิงอื่นก่อน
แต่พอน้องสาวไปมีคนอื่นบ้างกลับมายิงกันตายแบบนี้
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะพี่สาวของผู้เสียชีวิตเล่าต่อบอกว่าหลังจากที่เนี่ย
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวเราแล้วนะคะเดินทางไปที่สนพญาไทท้องที่ที่เกิดเหตุ
ไปให้ข้อมูลกับตำรวจบอกตำรวจหมดเลยค่ะอันนี้เป็นข้อมูลจากฝ่ายผู้เสียชีวิตนะคะ
เป็นพี่สาวของคุณตายซึ่งข้อมูลเนี่ยมันก็ไม่ตรงกับฝ่ายชายที่เขาบอกก่อนหน้านี้
ถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสได้ไปอ่านโพสต์ เฟซบุ๊ก ของมือปืนเนี่ย จะดูเหมือนว่าฝ่ายชายเป็นผู้ถูกกระทำ
ถูกไหมแต่พอพี่สาวมาเล่าให้ตำรวจฟังอะค่ะเฮ้ยมันหนังคนละม้วนเลยอะค่ะ
พี่สาวเล่าให้ตำรวจฟังบอกว่าในเจมือปืนหรืออดีตสามีของน้องสาวเนี่ยนะคะ
บังคับไม่ให้น้องสาวเนี่ยติดต่อกับครอบครัวทั้งคุณพ่อทั้งคุณแม่ทั้งลูกของตัวเขาเองเนี่ย
ที่มีลูกด้วยกันวัยเจ็ดขวบไม่ให้ติดต่อใครเลย
แต่งงานกันมาสิบปีระยะหลังสักประมาณห้าหกปี
เจเนี่ยไม่ให้น้องสาวติดต่อใครเลยน้องสาวรู้สึกอึดอัด
เพราะนายเจมือปืนชอบทำร้ายร่างกายมาโดยตลอด
เอาข้อมูลเป็นแบบนี้นะคะพี่สาวเล่าต่อบอกว่า
ผู้ชายเนี่ยเห็นไหมตอนที่เขียนจดหมายเนี่ย ดูเหมือนว่าเป็นคนดี
แต่ผู้ชายเนี่ยคุณค่ะพี่สาวใช้ลักษณะคำว่าแฉเลยนะ
ไม่เคยส่งเสียเลี้ยงดูลูกซึ่งป้าเนี่ยเป็นคนส่งเสียมาโดยตลอด
จริงเรื่องมันไม่ได้เป็นแบบนั้นแบบที่ฝ่ายชาย
ออกมาโพสต์ออกมาเขียนจดหมาย
น้องสาวของตนเองนี่แหละเป็นฝ่ายโดนกระทำมาตลอด
คุณเชื่อไหมไม่ได้หย่ากันโดยดีนะ แบบสงบอะ
ต้องไปถึงศาลเพราะผู้ชายเนี่ยมีหนี้สินเยอะ
หนี้สินเนี่ยถือว่าผู้หญิงต้องใช้ร่วมด้วยถูกไหม

ตอนแรกหนีแล้วเขาไม่ยอมหย่าแล้วมันมีหนี้สินที่มันต้องติดค้างกันหลายอย่าง
ก็เลยต้องแนะนำเหมือนให้ไปหา หาคนที่เขาแนะนำได้ซิว่าเขาจะทำยังไงได้บ้าง
ก็เลยไปศาลผู้ชายเขามีใหม่แล้ว น้องก็เลยอยู่ทำงานแบบสบายใจ
ก็มีบ้างมีหนุ่มมาจีบอย่างเงี้ยเอาเอาดอกไม้มาให้น้องเป็นคนสวย
แต่ว่า มันหลอกมันก็มายิง
ทำร้ายร่างกายค่ะกักขังไม่ให้ติดต่อญาติพี่น้องเลย
ลูกก็ไม่ติดต่อแม่ก็ไม่ติดต่อพี่สาวพี่ชายทุกคน
ญาติพี่น้องที่มาทุกวันนี้ห้าหกปีไม่เคยคุยกันจนเขาทนไม่ไหว
เขาขอหนีอึดอัดที่ไม่ได้คุยกับญาติพี่น้องอึดอัดที่ต้องอยู่กับมันแค่สองคน
แล้วก็ทำร้ายร่างกายเขียวไปทำงานทุกวันจนเพื่อนบอกว่านี่ใช่ไหมเหตุผลที่มึง เป็นแบบนี้
น้องก็ทนมาห้าหกปีไม่อยากให้ญาติพี่น้องเดือดร้อนค่ะเพราะรู้ว่าแฟนเขาเป็นคนยังไง
ไม่ไหวแล้วหนูขอหนีไม่งั้นมันต้องฆ่าหนูตายแน่เลย
นี่เป็นข้อมูลจากฝ่ายพี่สาวของผู้เสียชีวิตนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างก็ว่ากันไป
ตามกระบวนการยุติธรรมว่ากันไปตามพยานหลักฐานนะคะ